คุณผู้ชมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงโหดจู่นะไปคว้าตัวมาจากในเต็นท์เลย
แล้วก็ชักมีดแทงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางทุ่งนาเลยค่ะ
ดูกันหน่อยนะคะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชายภูมิค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหลังจากที่ได้รับแจ้ง
ว่ามีคนมาทำร้ายร่างกายกันอยู่กลางทุ่งนาเนี่ยแหละแล้วก็มีคนเจ็บด้วย
เห็นเลือดใช่ไหม นี่ค่ะเลือดอยู่ที่พื้นดิน ครับ
แล้วก็ไปเจอคนก่อเหตุนะคนก่อเหตุแต่สภาพคนก่อเหตุเองก็น่วมค่ะ
สะบักสะบอมหน้าตาบวมปูดนั่งอยู่ตรงกองดินนั่นแหละนายสุรการบุญเกิดอายุสามสิบหกปี
ถามว่าทำไมสภาพเขาไปคลุกโคนคลุกเลนมาแบบนี้ล่ะ
ชาวบ้านไงสกัดจับจับกลุ่มตัวเอาไว้แล้วรถกระบะขาวคันนี้ค่ะ
ในรถนะไปเจอปืนยาวหนึ่งกระบอกเจอกระสุนปืนเจอมีด
มีคนเจ็บอีกสองคนด้วยเป็นเจ้าของที่นากับเป็นน้องชายนะคะ
ทีนี้เราก็เลยต้องไปคุยกับภรรยาของคนเจ็บหน่อยเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนนั้นน่ะ
ไม่รู้หรอกว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นแต่ชนวนของการเกิดเหตุน่ะน่าจะมาจากย้อนไปสักสองเดือนที่แล้ว
ฝั่งนายสุรการคนก่อเหตุเนี่ยนะขับรถเข้ามาในที่นาและไอ้ที่ดินตรงนี้มันเป็นที่ที่ดินส่วนบุคคล
ตอนแรกนะก็ยังเอกใจอยู่เอ๊ะเข้ามาทำไมผ่านไปไม่นานสุรการคนก่อเหตุเนี่ยขับรถเข้ามาอีกรอบนึง
แล้วลักษณะแปลกก็เลยต้องบอกสุรการไปบอกว่าคุณไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นที่ส่วนบุคคล
อย่าเข้าคนนอกอะห้ามเข้าแล้วฝั่งนายสุรการมาขู่ฆ่าเลยค่ะ
ทีนี้เวลามันก็ผ่านเลยไปเดือนหนึ่งก็แล้วสองเดือนก็แล้วจนเมื่อคืนนี้
สามีของเธอน่ะนอนอยู่ในเต็นท์แท้ๆเลยจู่ๆสุรการมาไปลากสามีเธอออกมาแล้วเอามีดแทงอะ
สามีต้องวิ่งหนีตายมาขอความช่วยเหลือจากลูกชายจากญาติญาติทีนี้ก็ต้องจับกลุ่มตัวสุรการเอาไว้สิคะ
แล้วญาติของฝั่งคนเจ็บอะพอเห็นบุกเข้ามาในพื้นที่ฉันไม่พอนะยังมาทำร้ายคนของฉันอีก
ก็โดนรุมสกรรมไปจนน่วมแบบนี้ อีกคนนึงที่เป็นคนเจ็บเจ้าของที่นาค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าสุรการมาจากไหนผมก็ไม่รู้หรอกแต่พอมาถึงแล้วเนี่ยนะลากออกมาจากเต็นท์รื้อข้าวของพังเสียหาย
ลองฟังคนเจ็บหน่อยค่ะ เขามาดึงผมออกจากเต็นท์แล้วกระทืบ จนผมต้องหนีตายเขาทั้งไม้ตีทั้งอะไร แล้วเขามา
ข้าวของผมพังหมดเลยเขาเขาพยายามฆ่าผมเลยนะ ผมเจ็บหมดเลยเนี่ย ทีนี้ฝั่งผู้ก่อเหตุเองสุรการเนี่ยเขาบอกว่าไม่รู้ไงว่าตรงนี้เป็นที่ส่วนบุคคลก็ขับผ่านมาเฉยๆแต่จู่ๆฝั่งนั้นเขามาต่อว่าผมมันก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ชุลมุนค่ะ
ได้ เพราะว่ามันมันจะมีสำรวจก่อนอยู่แล้วใช่ไหมครับ อ่าผมไม่รู้ว่าเป็นที่ของเขาถ้าเขาเขียนป้ายบอกว่าพื้นที่ส่วนบุคคลผมก็ไม่รู้ ถูกไหม ไม่บอก มันเป็นที่ของเขา เขาบอกไม่ได้บอก
คดีตามกฎหมายเพราะว่าพอไปตรวจสอบประวัติสุรการ
อ้าวเพิ่งพ้นโทษคดีเกี่ยวกับอาวุธสงครามมาด้วยนะคะ